คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีกันบ้างที่เชียงใหม่ครับ
บุรุษปรายศนีย์คนหนึ่งครับเขาไปส่งพัสดุ
เขาเห็นลูกค้าตากผ้าไว้หน้าบ้านแต่ดูแล้วเฮ้ยฝนจะตก

ผ้าให้กลัวผ้าลูกค้าจะเปียกฝน

จังหวะนั้นคือเจ้าของบ้านเขาอยากจะดูว่าผ้าเขาเปียกหรือเปล่า
แล้วเขาดูกล้องในแอปมือถือเห็นภาพนี้พอดียิ้มเลยอะ

ก็เห็นผ้าของลูกค้ามันจะเปียกฝนก็เก็บให้นี่แหละฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวโด่งดังอะไรแบบนี้นะคะ
คือตอนนั้นจิตบริสุทธิ์จริง
คนทำดีแต่ว่าเราขอชื่นชมดังแล้วกันนะฮะ
ลงคลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นภาพบุรุษปรายศนีย์คนนี้
มาส่งของแต่เห็นว่าเหมือนฝนจะตก
ก็เลยเอาผ้าของลูกค้าเนี่ยที่ตากมันจะไปเปลี่ยน
ดันเข้ามาให้ดันเข้ามาให้หลบฝนครับ
แล้วก็เลยแคปชั่นโพสต์ไปว่าขอบคุณพี่ปรายศนีย์สารพีครับ
พี่มีน้ำใจมากอุตส่าห์ส่งของให้เรา
เห็นฝนจะตกยังช่วยขยับราวผ้าหลบฝนให้ด้วย
ขอบคุณมากครับพี่บุรุษปรายศนีย์นะครับ
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปโพสต์ข้อความนี้ไป
ทุกคนก็แชร์เข้าไปแล้วก็คอมเมนต์กันชื่นชมกันยกใหญ่นะครับนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปเจอกันกับเจ้าของบ้าน

ชื่อว่าคุณสุพลภูริทิติพัฒน์อายุสี่สิบปี
คนนี้เขาบอกว่าเขาซักผ้าแล้วก็ไปตากเอาไว้
คือราวตากผ้ามันอยู่ในรั้วบ้านนะแต่มันอยู่ริมรั้วนะ
ถ้าเกิดฝนตกยังไงมันก็เปียกแล้วเขาก็ออกไปทำงานประมาณสักบ่ายโมง
รู้สึกเอ๊ะฝนจะตกก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้าน

นี่เก็บเสื้อผ้าคือเอามือดันดันราวตากผ้าที่อยู่ริมประตูเนี่ย
ดันเข้ามาให้ข้างในเพื่อเป็นการหลบฝน
มันพองโตมากนะเอาไปฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยครับ
สาขาสารพีก็ไปพบทางด้านของนายจิมรายุปันทองแก้วอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นบุรุษปรายศนียภาพนี่แหละเขาก็บอกว่าโอ้โหเขาก็ไปส่งของตามปกติ
พี่คนนี้ขออนุญาตเปิดหมวกนะอยากเห็นหน้านะ
พอไปถึงบ้านหลังนั้นเขาบอกว่าเออฝนมันจะตกอะ
ก็มีเสื้อผ้าตากเอาไว้ผมก็เลยกลัวว่ามันจะเปียก
ก็เลยแค่ย้ายราวตากผ้าเข้าไปไม่ได้รังเกียจอะไรนะครับ
เขาก็เลยฝากชื่นชมมานะครับทีนี้ด้านหัวหน้าปรายศนีย์อำเภอสารพีเอง
ชื่นชมกับการกระทำของนายจิบรายุเขาบอกว่าถึงแม้เป็นเรื่องเล็ก
แต่มันสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าและผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างดี ค่ะ
อันนี้ก็ฝากชื่นชมอย่าแค่ชื่นชมนะครับให้รางวัลเขาด้วยนะครับ